แล้วไอ้การคือซื้อของออนไลน์นะครับ

อย่างอดีตกรกตอาจารย์สมชัย

อาจารย์ก็โดนเหรอคะ โดนสิ

อย่าว่าไม่ตรงปกเลยของไม่ได้ดีกว่า
นี่คือท่านสมชัยศรีสุธิยากรครับ

บอกว่าโดนดีเพราะสั่งชุดตั้งโน้ตบุ๊กจากจีน

ท่านน่าจะเอาไปใช้แบบตอนบรรยายอะไรอย่างนี้

เนี่ยฮะราคา หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสอง บาท

ข้างในน่าจะเป็นแค่ฟองน้ำนะครับ

เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นกับคุณแล้วคุณต้องทำยังไง

ค้นหาคำในโทรศัพท์มือถือเลย

แอปพลิเคชันไหนที่คุณสั่งมา

ปริ้นต์จ่าหน้าคืนซะ

ที่จุดที่สามารถเอาไปฝากไว้

ส่วนคนที่สั่งมาแล้วไม่แน่ใจว่า
สินค้าตรงปกไหม
ท่านแนะนำเลยนะครับเดี๋ยวนี้เขาก็ทำกัน

ตั้งแต่รับตั้งแต่แกะ

อาจารย์สมชัยหน่อยครับ เพราะว่าไอ้ของที่จะจับมันเป็น stand ที่ตั้งโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์อาจจะหนักสักประมาณห้ากิโลขึ้นไปอะอาจจะสิบกิโลประมาณเนี้ยมันส่งของอะไรมาก็ไม่รู้นึกว่ามันจะเป็นกล่องใหญ่ๆนะฮะเพราะว่าของมันหนักประมาณเป็นสิบ
กิโลมันเป็นห่อขนาดสักห้าคูณห้านิ้วเอ่อจับดูข้างในน่าจะเป็นคล้ายๆฟองน้ำอะไรสักอย่างหนึ่ง นะเจออะไรก็แล้วแต่เนี้ยต้องดูให้แน่ว่าเป็นของที่เราสั่งไว้ใช่ไหม แล้วก็อย่าเพิ่งไปแกะสินค้านะครับอืม ครับ

ผมอาจจะพลาดท่าแกะไปแล้วก็ได้ โอ้โห เจอแบบนี้นะคะ